รู้ไหมว่ามันจะต้องแบบมีตังค์อยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ถึงจะซื้อสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทแล้วเอามาแปะเองได้อยู่แล้วคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นไปเปิดราคากันหน่อยค่ะ ว่าจะต้องควักกระเป๋าเท่าไหร่ที่จะจ่ายตรงนี้เนี่ยนะคะ
เป็นข้อมูลที่ได้อะบอกต้องอ้างอิงนะ ได้มาจากคุณสุภศักดิ์รุ่งเจิดฟ้า อืม
เป็นที่ปรึกษาสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย บอกแบบนี้วงการรถบรรทุกอะนะอืม
มันมีหลายรูปแบบโอ้โหเยอะห้าสิบหกสิบป้ายอะแล้วแต่ละรูปแต่ละป้ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกเดือนไง
เหมือนกับอัพเฟิร์มแวร์แต่ละเดือนต้องอัพอย่างนี้
ปัจจุบันนะสวยสติ๊กเกอร์มีให้เห็นมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีแค่แบบที่คุณวิโรธออกมาโพสต์แฉนะ
ไล่เรียงเลยไหมคุณผู้ชม ที่เห็นหน้าจอนี้มันก็เยอะแล้วนะ แต่เมื่อกี้นี่เห็นรูปใจแอนใช่ปะ นี่เอาใจแอนก่อน อืม

กาญจนบุรีอายุทยานครปฐมราชบุรีสุพรรณกรุงเทพ
แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องเคลียร์กับทางหลวงนะ
จ่ายตังค์เพิ่มดีจ่ายเพิ่มมา สองถึงสามพัน ใช้ได้ สองถึงสาม เดือน
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วสติกเกอร์แบบนี้คุณผู้ชมคิดว่า นี่
ใครเป็นคนผลิตมาหรือใครเป็นคนทำออกมา
จะเป็นฝั่งผู้ประกอบการเหรอเป็นคนขับรถเหรอ เออ
หรือว่าเป็นฝ่ายไหน มันต้องรู้กันน่ะ
มันต้องเป็นสัญญาณที่แบบสื่อถึง
ทั้งฝั่งคนขับเองและฝั่งคนที่ตรวจตาถูกไหมล่ะ

อันนี้พี่เบิร์ตดอมคุณผู้ชมมองเผินมองผ่าน
ผ่านบางคนบอกว่ามันก็ปกติป่ะถ้าเกิดแปะตรงนี้อยู่ข้างหน้า
น่าจะเป็นโลโก้บริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่ง
เรารักประเทศไทย อันนี้วิ่งได้เฉพาะอีสานนะเออ

ค่าธรรมเนียมอันนี้เฮ้ยไม่ธรรมดา สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะ

เดือนต่อคันติดปั๊บเนี่ยรับน้ำหนักได้เจ็ดสิบถึงร้อยตันค่ะ

เออ รักประเทศไทยไง
เป็นแค่คนแต่อันนี้คือแบบโอ้เรารักประเทศไทย

เรามาเปิดราคาสวยสติ๊กเกอร์จากข้อมูลเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าด่านเล็กนะคุณผู้ชม
ด่านเล็กเนี่ยราคาก็คือเส้นทางวิ่งระยะสั้นใช่ไหม
เฉพาะในพื้นที่ด่านเล็กมันก็จะอยู่ที่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท

ด่านกลางเนี่ยจะวิ่งระยะยาววิ่งข้ามจังหวัด
ด่านใหญ่ด่านใหญ่เนี่ยนะคะก็จะหนึ่งแสนบาท
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นโรงพักแบบภูทรหมื่นถึงสองหมื่น
สองแสนถึงสามแสน โอ้โห
ใช่ งั้นแปลว่านอกจากอีกค่าสติกเกอร์แล้วเนี่ย ฮะ
มันยังต้องมีแบบค่าแบบโรงพักอีกเหรอ

โรงพักแล้วต้องเคลียร์กับทางหลวงอีกเหรอ?
อ่านี่ไงผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้มีหน่วยงานเดียว

ที่พอข่าวนี้มันถูกกระพือขึ้นมา
ไอ้กระต่ายมาก่อนเลยไอ้กระต่ายน้อยคอยรักเนี่ยนะ
หรือว่ารูปสัตว์ต่างที่เป็นข่าวอยู่ขณะนี้

เป็นระยะใกล้ไม่ต้องข้ามจังหวัด

อันนี้ไว้ผ่านด่านจุดต่างโดยไม่ต้องถูกตรวจใดๆทั้งสิ้น
วิ่งได้ทุกเส้นทางระยะทางไกลก็ได้ข้ามจังหวัดก็ได้
โหยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสติ๊กเกอร์แบบรูปตัวการ์ตูนต่าง
เมื่อกี้เราเห็นใจแอ้นใช่ไหมมีชินจังมีโดราเอมอน

ใช่เขาบอกว่าพวกนี้นะจะเอาไว้วิ่งในพื้นที่
ที่มีปัญหาข้อพิพาทพี่เบิร์ต
โดยคนขับเขาจะทำข้อตกลงกับเจ้าหน้าที่เหมือนกับเป็นการผ่อนปลน
เวลาขับผ่านมาก็จะได้ไม่โดนเรียกตรวจ
เรามีเรามีข้อมูลให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
จากอดีตคนขับรถบรรทุกที่เขาให้ข้อมูลเรามานะ
ว่ามันมีกี่รูปแบบกี่ประเภทราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง
รู้ขนาดนี้ตำรวจไม่รู้หรอกพวกเราก็ไม่รู้นะ
คนที่รู้คือคนที่ขับรถบรรทุก
แล้วก็อะไรนะที่ปรึกษาสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
อ่าท่านให้ข้อมูลมา